เหตุยิงกันนะคะกลางขบวนแห่บุญบั้งไฟเลยเมื่อพ่อคนหนึ่งอยากจะไปดูลูกสาวตัวเองที่ได้รับเป็นนางไอ่ก็จะเป็นตัวเด่นเลยแหละ ในขบวนแห่บั้งไฟปรากฏว่าถูกยิงจนเสียชีวิตตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะแต่ว่าเขามีปมกันเรื่องอะไรเพราะมีการสอบสวนตัวคนก่อเหตุแฟนสาวเองก็ให้ข้อมูลคครับ นตายเนี่ยชื่อว่านายชวลิตคำคุรุนะคะหรือว่านายแย้มอายุสามสิบแปดปีคุณผู้ชมคะนี่
เหตุการณ์นะคะตอนที่พยายามทุกคนพยายามจะเข้าไปช่วยชีวิตเขาด้วยการปั๊มหัวใจ เจ้าตัวเนี่ยถูกยิงนะคะจนเสียชีวิตกลางขบวนแห่บุญบั้งไฟเมื่อวานนี้เหตุเกิดที่นะคะถนนกลางหมู่บ้านที่หนองกรุงใหญ่อำเภอกระนวนที่ขอนแก่น อย่างที่บอกว่าตัวคนตายเนี่ยมารอดูลูกสาวได้รับนะคะก็เป็นตัวเด่นเลยล่ะค่ะเป็นนางไอ่ในขบวนแห่ก่อนจะถูกยิงสองนัด แล้วตำรวจจับกุมตัวคนก่อเหตุได้ทราบชื่อต่อมาคือนายเสกสิทธิ์ค่ะอายุสามสิบสองปีมาสอบปากคำชนวนเหตุมันมาจากอะไร

แห่บุญบั้งไฟเหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่าตัวคนตายในแย้มพอเห็นเธอก็มีการพาเพื่อนเนี่ยเห็นเธอตรงนั้นก็เลยเดินเข้ามาหาเรื่องเอาท่อนไม้มาฟาดเข้าที่หน้าเธอมาชกเธอหนึ่งหมัดแล้วหนีไปตอนนั้นเธอตัดสินใจโทรไปฟ้องแฟนของเธอค่ะก็คือคนก่อเหตุแล้วก็เลยกลายเป็นเหตุแบบนี้หรือเปล่าที่เธอถูกทำร้ายจนแฟนหนุ่มก็แค้นค่ะ ทีมข่าวของ

ผู้ตายเนี่ยไม่มีอาวุธไม่มีไม่มี อะไรเลยคือจะมาดูลูก เป็นนางไอ่ปีแรกครับ รอขบวนลูกมาพอดีเลยจะออกไปดูลูก ก็เลยไปกับลูกผมนี่แหละ ก็ไปกินเฮฮาปาร์ตี้กันเนี่ยไม่คิดว่า ผู้ก่อเหตุจะมาทำร้าย
ท่านเปิดเผยแบบนี้นะคะว่าคือสอบปากคำเนี่ยนายเสกสิทธิ์คนก่อเหตุมือยิงละ
ก็เล่าแบบนี้บอกว่าโกรธแค้นค่ะ
ที่ตัวนายแย้มคนตายไปทำร้ายแฟนสาวของเขาเมื่อวันที่สิบหกนั่นเอง
จนกระทั่งพอรู้ว่าวันที่สิบเจ็ดมีงานแห่ขบวนบุญบ้างไฟ
ก็ออกตามหาผู้ตายจะไปแก้แค้นพกปืนไปด้วยตอนนั้น
ก่อนที่จะเจอนายแย้มขี่รถมาดูขบวนแห่ก็เลยลงมือก่อเหตุ
แน่นอนว่าตำรวจต้องตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะคะ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังมีเรื่องของการเสพสารเสพติดด้วย
ส่วนเรื่องของการทำแผนเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะขอประเมินสถานการณ์ก่อนว่า
มันเสี่ยงหรือเปล่าที่จะเกิดเหตุชุลมุนเพราะกลัวว่าชาวบ้านจะมารุมประชาทัณฑ์ค่ะ